จากกรณีที่เด็กเจ็ดขวบถูกคุณครูใช้ไม้พลองกระหน่ำตีเกือบเกือบร้อยครั้ง
ทำให้มีรอยแดงเกิดขึ้นแล้วก็รอยฟกช้ำในพื้นที่ต่างบนร่างกาย
นะครับณขณะนี้เองเนี่ยทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปทุมธานี
ก็สั่งตั้งกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้แล้วว่าเท็จจริงขนาดไหน
แล้วก็ณขณะนี้นะครับได้มีการ ดำเนินการเบื้องต้นกับคุณครูดังกล่าวแล้วด้วย

นายวิชัยแสงสีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานี

จากเหตุการณ์ที่คุณครูสาวอัตราจ้างของโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านอำเภอคลองหลวง
ใช้ไม้พลองกระหน่ำตีเด็กอายุเจ็ดขวบครับ
เป็นเด็กชั้นป หนึ่ง จำนวน เก้าสิบเก้า ครั้งจนบาดเจ็บ แล้วก็มีรอยฟกช้ำหลายต่อหลายแห่ง
ตอนนี้ดำเนินการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วนะครับ

พร้อมสอบถามอาการบาดเจ็บและการเรียนต่อที่โรงเรียนเดิมว่าตกลงแล้วจะเอายังไง
ทางครอบครัวยืนยันว่าจะยังคงให้ลูกชายเนี่ย
เรียนที่โรงเรียนเดิมนะครับส่วนคุณครูคนที่ถูกกล่าวอ้างถึง
ว่าเป็นคนกระหน่ำตีเด็กคนนี้ทางผอสพเขตหนึ่งปฐุมธานี
ทราบจากทางโรงเรียนนะครับว่าลาไปร่วมซ้อมรับปริญญา
คาดว่าเดี๋ยวกลับมาเนี่ยน่าจะมายื่นใบลาออกประมาณปลายเดือนนี้นะครับ
เดี๋ยวเรื่องนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ